ตามตั้งแต่ลักกี้หายวันที่สามสิบตุลาตามไม่หยุดเลยค่ะ ร้อยกว่าวันแล้วค่ะ สามเดือนกว่าจะสี่เดือนแล้วค่ะ
ยายเห็นน้องหมาบ้างไหมคะทางนี้
เดี๋ยวฝากด้วยค่ะ ถ้าเห็นรบกวนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเป็นสุนัขต่างจังหวัดค่ะน้องอยู่ที่อยุธยาแล้วน้องเกิดอุบัติเหตุวันที่สามสิบ
ตุลาแล้วก็ มีกู้ภัย
เข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วก็เอาศพน้องไป
แล้วก็บอกว่าน้องตายแล้วแต่เวลาเราจะเอาศพ
แล้วน้องไม่มีศพมาให้เราค่ะแต่ว่าเราไม่เชื่อว่าน้องตาย
ก็ตามหาตลอดตามหาตอนแรกอยู่ที่อยุธยาค่ะ
ก็ไม่เจอน้อง ตามหาที่อยุธยา ยี่สิบ กว่าวัน
ไม่เจอแล้วก็มามีคนโพสต์ที่กรุงเทพ
แล้วพอโทรคุยกับเขา รูปพรรณสันฐาน
แล้วโทรมาแล้วเขาบอกว่าน้องอะ
เขาให้คนอื่นไปเลี้ยงแล้วน้องหนีไป
น้องหนีตั้งแต่วันนู้นก็ยังไม่เคยได้เจอน้องเลยค่ะ
น้องเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาทางกลับบ้าน
น้องติดเจ้าของก็จะหาทางกลับบ้านกลับเจ้าหาทางกลับบ้าน
ไปหาเจ้าของอย่างเดียวค่ะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ
แล้วล่าสุดนี้ไปเจอที่ไหนครับ
ล่าสุดมีคนเจอที่บางแคซอยสิบค่ะ
บางแคซอยสิบตอนบ่ายๆน้องตกน้ำมา
ก็น่าสงสารน่าจะหนีแบบหนีสุนัขเจ้าถิ่นนะ

แล้วก็เงียบหายไปเลยตอนนี้ก็เป็นห่วงน้องค่ะ
อยากจะให้ใครที่พบเห็นน้องได้โปรดแจ้งด้วยนะคะ
ช่วยน้องด้วยช่วยให้น้องได้กลับบ้านด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้ตามมากี่วันแล้วครับ
ขี่รถมอไซค์ ร้อยกว่าวันแล้วค่ะ
เดือนกว่าจะสี่เดือนแล้วค่ะ